เรื่องราวของการละเมิดลิขสิทธิ์มีมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
มีการปราบรามกันไปมีตั้งแต่ยุคแผ่นผีซีดีเถื่อน
เดี๋ยวนี้มี Facebook Live เป็นเทรนด์ใหม่คือคนอยากจะดึงเข้ามาดูไลฟ์เยอะ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสถานีโทรทัศน์ซื้อลิขสิทธิ์มาถูกต้องใช่ไหมคะ
เอาหนังเอาคอนเสิร์ตต่างมาเผยแพร่อย่างถูกต้อง
เดี๋ยวนี้เฟซบุ๊คไลฟ์บางที่เนี่ยไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ซื้อแผ่นมาเอง
เอาหนังเอาคอนเสิร์ตมา on air
มาไลฟ์เผยแพร่เลยมีหนังเดี๋ยวนี้เห็นเยอะนะ
มีหนังแบบเกาหลีญี่ปุ่นมีอะไรเยอะแยะ

เขาก็เดือดร้อนค่ะบอกว่ามูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท
กำลังประสบปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์กับการแสดงชุดหมู่วาไรตี้โชว์

เผยแพร่ผลงานละเมิดลิขสิทธิ์ได้ง่ายขึ้น
แผ่นการแสดงออกวางจำหน่ายวันแรก
ก็ถูกมือดีนำไปเผยแพร่ต่อทั่วโลกออนไลน์ทันที
สร้างความเสียหายต่อบริษัทเป็นอย่างมากนะคะ
โดยนายสุธิสันสุรนันกิ่งเพชรอายุ หกสิบ ปี

บอกว่าทางบริษัทจัดเตรียมสินค้าไว้ประมาณ สองแสน ชุด
ใช้งบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งหลังจากที่เริ่มจัดจำหน่ายวันแรกเนี่ย สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา

ก็บอกว่าตอนนี้ขายออกไปแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน แผ่นเท่านั้น

เช่นเดียวกับเว็บหนังเถื่อนอีกจำนวนมาก
ทางบริษัทก็ขอความร่วมมือไป
บางแห่งก็ยังน่ารักอยู่ก็ยินยอมลบให้แต่โดยดี
ขณะที่บางแห่งตอบกลับหน้าตาเฉย
บอกว่าไม่ปิดแล้วจะทำไม
นายสุธิสารระบุต่อค่ะว่าก่อนหน้านี้
การแสดงชุดเดี่ยวสิบแล้วก็เดี่ยวสิบเอ็ดก็มียอดขายที่ตกลง
เหลือเพียงราวหนึ่งแสนชุดเท่านั้น
แต่ในปีก่อนนะคะทางบริษัทก็ได้รับความร่วมมือ
ช่วยปิดกั้นผลงานละเมิดลิขสิทธิ์
ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ถ้าปีหน้าสถานการณ์ยังคงวิกฤตอยู่เช่นนี้
ธุรกิจที่ดำเนินการมากว่า สามสิบห้า ปีคงต้องปิดกิจการลง
อยากจะขอความเห็นใจให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนสินค้าลิขสิทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดหรือว่าบริษัทใดก็ตาม
เพราะถ้าบริษัทดำเนินธุรกิจต่อไม่ไหวเนี่ย
จะมีอีกหลายชีวิตเลยนะคะที่รับความเดือดร้อนตามไปด้วย
มันเป็นการเอาคลิปไปฝังคือไปอัพโหลดไว้ในนั้น
ในการว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไปซ้ำกับผลงานเดิมที่เผยแพร่อยู่หรือเปล่า
สามารถอัพข้อมูลขึ้นไปเป็นแบบคล้ายๆฐานข้อมูลว่า
อันนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องว่าเราเป็นเจ้าของนะ
เขาก็จะแบบแจ้งระงับได้ทันทีทั้งเพลงทั้งรูปภาพทุกอย่างเลยนะคะ

พอเป็นแบบนี้ก็สงสารในมุมหนึ่งเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วนะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าธุรกิจของออฟไลน์
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยสอบถามถึงแนวคิดการจัดจำหน่ายในรูปแบบของดิจิทัล

ทดลองมาแล้วกับแอปพลิเคชันดูหนังชื่อดัง
แม้ว่าผู้ชมจะเสียเงินเพียงไม่กี่บาท
ก็พบว่ายังไม่ค่อยเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภค ปีนี้เนี่ยจึงผลิตแต่ในรูปแบบ ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี เท่านั้น ส่วน Blu-ray ก็พบว่ายังไม่ค่อยได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะคะ ในมุมเฟื่อง จำเป็นเข้าใจเห็นใจมากๆ
ปีที่แล้วเนี่ยโอเค คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
กับการที่จ่ายเงินแบบบุฟเฟ่แล้วก็อาจจะดูหนังได้ไม่อั้น

ใจอีกนิดนึงเพื่อได้ดูอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษ
แต่เดี๋ยวนี้เชื่อว่าคนไทยมีจิตสำนึกมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ

ทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตของเรามากขึ้น อืม

เพื่อที่จะแบบสนับสนุนคนที่ทำผลงานจริง ๆ ด้วย

ธุรกิจคือบางทีก็ต้องปรับเปลี่ยนตาม
สมัยก่อนถ่ายรูปคุณใช้ฟิล์ม
ธุรกิจฟิล์มหายไปแล้วไม่มีแล้วมันเป็นดิจิทัลหมด
ใช่ เชื่อว่า อาจจะต้องทำแบบเมื่อก่อน มันมันก็แบบ ยัง ไงอะ
เป็นข่าวดังเหมือนกันในในโลกออนไลน์นะคะ
อย่างเว็บไซต์มันจะมีโคตรโคตรอิโคตรฮิต
แต่ว่าแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการเอ่อล้างล้างบาง
ว่าปิดปิดเว็บไซต์นี้ไปแล้วก็มีเว็บไซต์ที่เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่ง

เฮ้ยศิลปินหรือว่า เจ้าของผล่ งานเขา ต้องมีปากท้อง อะต้อง ใช มันมีคุณค่ามี ราคา
ไม่งั้นหลังจากนี้ไปนะจะไม่มีผลงานดีมาให้เราได้ดูกันนะ
เพราะ พอ ทำไปลงทุนไปอ้าว คนก็ไปโหลดใช่ ค่ะ อืม
ฟรีเทปผีซีดีเถื่อนอะไรกันมา
ไม่ตอบแทนเขาแต่ว่าอย่างนี้พี่มิวถามนิดนึง
เขาจะไลฟ์ต่อแจ้งความได้ใช่ป่ะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามเรื่องของลิขสิทธิ์อยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ต้องแจ้งความดำเนิน

ก็โดนเผลอจะโดนเรียกมากกว่าที่คุณแบบ
ใช่ค่ะ ก็อยาก ได้ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาอย่างถูกต้อง ใช่

ในการที่แบ่งรับแบ่งสู้กันเรื่องแบบนี้
คุณภาพก็ได้ดูดีกว่าเนาะ
แล้วก็ดูซ้ำเท่าไหร่ก็ได้ ใช่
คือคุณชอบศิลปินคนไหนชอบผลงานของใคร

จ่ายเงินก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานด้วย
ถูกคือเขามีต้นทุนในการสร้างสรรค์ศิลปะทุกชิ้น